คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งเราลงไปที่จังหวัดสุมราชธานีนะครับ
ก็มีคุณแม่คนหนึ่งขับรถเก๋งพาลูกสองคน
อายุเจ็ดขวบกับสี่ขวบไปเรียนพิเศษ
เนี่ยครับแล้วก็ไปผ่านเส้นทางรถไฟที่มันไม่มีเครื่องกั้น

แล้วมันก็มีการปลูกย่าสูงไม่มีการตัด

รถไฟมาพอดีชนเข้าอย่างจังเลยครับ
เหตุการณ์นี้แม่ซึ่งเป็นคนขับและลูกสาวคนโตเสียชีวิต
ส่วนลูกสาวคนเล็กนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่รถไฟเป็นรถไฟด่วนพิเศษกรุงเทพยะลา
ชนกับรถเก่งที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟ
หน้าทางเข้าสำนักงานอบตพุนพินอำเภอพุนพินจังหวัดสุมราชธานีครับ
ทำให้คนขับก็คือนางอมรรัฐซั่วต่ออายุสามสิบสี่ปีเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยนะครับเป็นลูกสาวคนโต
ก็คือเด็กหญิงสรรพรพัดทองอายุเจ็ดขวบ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ลูกสาวคนเล็กก็คือเด็กหญิงสุพัสราพัดทองอายุสี่ขวบบาดเจ็บสาหัส
มีการผ่าตัดสมองแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาล

ส่วนรถไฟต้องหยุดซ่อมสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางต่อไป
ผู้โดยสารบนรถไฟคนหนึ่งบอกว่า
รถไฟเนี่ยมีการส่งสัญญาณเตือนเปิดบูดแล้วเปิดสัญญาณเตือนแล้ว
มีความเป็นไปได้ว่ารถเก่งคันนี้อาจจะเครื่องขัดข้องกระทันหัน
ขณะที่ผ่านทางรถไฟพอดีแล้วก็ไปจอดค้างอยู่จนถูกชนนะครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็คือญาติของผู้เสียชีวิตมีการเตรียมเรื่องของสถานที่ในการจัดงานศพแล้ว
แล้วก็มีการตั้งหีบศพทั้งคู่เอาไว้อยู่ที่ตำบลเขาศรีวิชัยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ทางด้านสามีของผู้ตายก็คือทางด้านของนายสุพิญญาพัดทองอายุสามสิบห้าปีก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาได้ขับรถคันนี้ออกจากบ้านไปส่งลูกสาวสองคนไปเรียนพิเศษ
ซึ่งจริงแล้วจากบ้านไปที่เรียนไปได้หลายทางมากมีหลายเส้นทางให้ไป
แต่เส้นทางนี้เคยบอกภรรยาแล้วว่าอย่าขับไปทางนั้นอย่าขับรถผ่านเส้นทางนั้น
เพราะว่ามันมียากขึ้นสูงเขาปลูกเอาไว้เลี้ยงวัว
แล้วมันจะมองไม่เห็นถ้าเกิดว่ามีรถไฟผ่านพอดีเนี่ยนะครับ
แต่วันนี้นะฮะออกจากบ้านสายภรรยาก็เลยไปเส้นทางนั้น
เพราะมันจะสั้นแล้วก็เป็นเส้นทางลัดไปได้เร็วกว่านะฮะ
ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
เพราะว่าเสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนโตด้วย
แล้วก็บอกว่าจะดูแลลูกสาวคนเล็กอย่างดีที่สุดต่อไป

แล้วก็ฝากบอกนะครับบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกครอบครัวทุกคนเลย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรถไฟทั้งในพื้นที่เนี่ย

แล้วก็ไปตัดย่าไม่ควรจะปลูกย่าแบบนี้
บทปังเรื่องของทัศนียภาพมันมองไม่เห็นเรื่องของรถไฟผ่านไปผ่านมา
แล้วก็อยากให้ครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวสุดท้ายที่ต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ทางด้านนายวิชวุฒิจินโตนะครับ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรธานีก็มีการสั่งกำชับไปเลย
ให้เจ้าหน้าที่ไปเร่งตัดย่าตัดต้นไม้ริมทาง
ไม่ให้บดบังให้รถสามารถที่จะมองเห็นรถไฟได้อย่างชัดเจน
เพราะเส้นทางนี้ประชาชนใช้กันมากจำเป็นต้องสัญจรผ่านไปมา

หาแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ
และก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนก็เกิดเหตุแบบเดียวกันคุณผู้ชม
รถไฟขบวนเดียวกันเลยไปชนรถกระบะอยู่ที่บริเวณทางตัดตรงนี้
อยู่ที่บ้านถ้ำเขาชาวาลานะครับอยู่ที่บ้านถ้ำเขาชาวาลาทางตัดกับบ้านถ้ำน้ำทิพย์
เหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิตสองคนด้วยกันนะครับซึ่งที่เกิดเหตุก็เป็นจุดตัดทางรถไฟที่ไม่มีแผงกั้นเช่นเดียวกัน
มีแต่เรื่องของไฟกระพริบนะฮะเอาก็ฝากรถไฟไปตรวจสอบด้วยแล้วกันนะครับ